ไม่สามารถต้านทานความอยากจะไปเที่ยวของพวกเราได้หรอก วันหยุดยาวต้อง ใช่
สี่วัน ใช่หลายคนบอกว่าไม่หวั่นแม้วันมามาก
จริงหลายคนเนี่ยไปเที่ยวนะคะแล้วก็จะบอกว่าบรรยากาศคึกคักมาก
พ่อค้าแม่ค้าโอ้โหยิ้มแก้มปลีเลยนะคะกลับมาขายของกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อย่างที่บางแสนชนบุรีคุณเชื่อไหมไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกว่า
ช่วงหยุดเนี่ยเนี่ยหยุดช่วงเนี้ยโอ้โหคนไปเที่ยวเยอะมากคุณดูสิถึงขั้นว่า
ตำรวจต้องปิดทางลงหาดบางแสนเพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันมีจำกัด
มันมีความจุของมันเนี่ยนะคะแล้วรถเนี่ยไปอัดเป็นปลากระป๋องแบบนี้
ใช้เวลาในการเดินทางกว่าจะขยับกระดึบกระดึบไปเนี่ยโอ้โหนานมากนะคะ
แต่พ่อค้าแม่ค้าบอกว่ารู้ไหมว่ารายได้ของดิฉันเนี่ย
มันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ เขายิ้มได้ก็ดีใจด้วยนะ
ใช่นี่เห็นไหมพื้นที่จอดรถชายหาดเต็มเต็มจริงคุณ
เพราะเรื่องของสถานการณ์โควิดยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะคะ
คนที่จะเข้าไปเที่ยวบริเวณหาดบางแสนทีนี้เอาล่ะก็เป็นโอกาสทอง
นาทีทองของพ่อค้าแม่ค้าแต่หลังจากนี้เราก็ถามต่อ
กังวลอะไรไหมไอ้สี่วันที่เป็นหยุดยาวเนี่ยมันหมดไปแล้ว
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าก็กังวลนะเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเปิดเทอมนะคะ
และเป็นการเปิดเทอมที่ไม่ปกติเพราะผู้ปกครองบางคนเปิดเทอมด้วย
ตกงานด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเงินก็จำเป็นนะคะ
เรื่องของการจับจ่ายใช้สอยจะมาซื้อของที่หาดบางแสนอะไรอย่างนี้
มันก็อาจจะลดน้อยถอยลงไปหลังจากนี้เดี๋ยวต้องตามกันต่อนะคะ
บรรยากาศจะคึกคักแบบนี้หรือเปล่าอีกที่หนึ่งค่ะที่พาไปดูนะคะ
อ่าวมะนาวกองบินห้าประจวบโอ้โหแพ้กันที่ไหน โอ้โห
คุณว่าใครเยอะกว่า นี่คือลานจอดรถหรือว่าถนนนะเนี่ย
นี่เข้าไปที่อ่าวมะนาวฉันเคยไปที่นี่สวยมากเหมือนกัน
ทะเลสวยน้ำใสนะคะนี่คนไปกันเยอะมากค่ะ
กิจกรรมโปรดของนักท่องเที่ยวที่เขาไปกันเขาไปทำอะไรกันล่ะ
โอ้โหคุณดูสิโอ้ภูมิใจนำเหนือมาก สวยมากเลย
ใช่ไหมดูดูสีของน้ำทะเลสิสีฟ้าใสใช่ไหม
คนไปเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปนั่งเตียงผ้าใบใช่ไหมคะ
ชมบรรยากาศสูตรกลิ่นอายของทะเลและบางส่วนเนี่ย
ก็ล่องเรือนะคะไปชมอ่าวชมเกาะต่าง
ทีนี้เรื่องของความปลอดภัยก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าทางทหารเนี่ย
ตรงนี้เป็นเขตทหารไงทหารเขาก็ดูแลเรื่องของความปลอดภัยตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นก็เที่ยวอย่างสบายใจปลอดภัยนะคะ โอ้สะอาดจังเลยเนอะ
ใช่คุณนี่คืออาจจะเป็นข้อดีในช่วงโควิดที่เราไม่ได้ไปเที่ยวกัน
ใช่ครับทำให้ทะเลเนี่ยได้พักพอทะเลพักเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นว่าน้ำใสสะอาด
กลับมา ใช่ ปิดท้ายสถานที่นี้เรียนภูมิใจนำเสนอมาก
จะบอกว่าราคาไปเที่ยวหลักร้อยแต่วิวหลักล้านนะจ๊ะที่บึงโขงหลงบึงกาฬ
นะหาดคำสมบูรณ์โอ้คนไปเที่ยวกันเยอะมาก
ตรงนี้เป็นทะเลเป็นทะเลสาบนะคะทะเลสาบน้ำจืดนะคะ
ที่ใหญ่แห่งหนึ่งแล้วก็ด้านหลังเนี่ย
มองไปก็จะเห็นอุทยานแห่งชาติภูคำหลวงบรรยากาศที่โอ้เด็ก
เด็กน่าเอ็นดูมากลูกสงสัยอัดอั้นมานานนะเนี่ยค่ะ
เที่ยวกันแบบนี้พาลูกเด็กเล็กแดงไปคือที่นี่ถ้าเกิดว่าย้อนไปดู
ก่อนหน้านี้ฝนทิ้งช่วงมาสักระยะหนึ่งแล้วอากาศก็ค่อนข้างร้อน
พอร้อนเสร็จปุ๊บพอไปเล่นน้ำแบบนี้มันก็ชื่นอกชื่นใจนะ
ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นทะเลของภาคอีสาน เป็นทะเลอีสาน เออสวยนะ
แต่ว่าจริงแล้วคือเป็นทะเลน้ำจืดนะคะ